คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งไอคอนความสวยของยุคนี้ดีกว่า
เขาบอกว่าน้องใหม่ดาวิกาสุดยอดแห่งความเข้าตาในความสวยยุคนี้นะคะ

เมื่อวานนี้ไม่ใช่อะไรคุณดูซะก่อน

เวนต์เมื่อคืนนี้ค่ะไปร่วมงานเปิดต้นคริสต์มัสที่หัวหิน

ก็เลยถามนี่แหละค่ะคนเขาเชียร์กันว่า
เออใหม่จ๋าลองลงประกวดนางงามดูไหม
น้องใหม่บอกเลยนะพี่ความฝันวัยเด็กนะคะ
สมัยเข้าวงการแรกเนี่ยเลือกนางงามด้วยนะ

แต่ถ้าถามว่าตอนนี้สู้ไหมน้องใหม่บอกว่ายังไง

ดีใจค่ะก็ขอบคุณด้วยค่ะ

หนูเดินตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ

มีให้เลือกนางงามกับละคร
ใหม่เลือกนางงามแต่เขาไม่ให้ใหม่เป็น
ใช่เขาให้มาเล่นละครก็เลยเล่นละคร

ลองแบบแนะนำตัวพี่แบบเป็น sample เผื่อแฟนนางงาม

ไม่ ไม่ไม่

เชียร์น้องๆที่กำลังไปประกวดดีกว่าค่ะ หลายคนบอกจะใหม่จะเป็นไอคอนของความสวยสมัยนี้เลย รู้สึกกดดันนะ เออ
คุณค่ะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุด บัลลังก์นี้คือจะไม่ให้ใครครอง เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ เออดูไปเนี่ยแล้วเราสองคนก็ชมสวยอย่าง
งั้นสวยอย่างนี้สวยจริงเออนะแต่

ก็ปล่อยให้รุ่นน้องเขาประกวดไปน้องใหม่เล่นละครดีกว่า